เรื่องของของกินเหมือนกันเข้าป่า

อันนี้ไปกินเห็ดป่าแล้วมีพิษ

ชาวบ้านเนี่ยได้รับบาดเจ็บคือกินแล้วมีอาการเข้าโรงพยาบาลหลายคน
เกือบสิบคนนะหนึ่งในนั้นเสียชีวิตด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับชาวบ้านหมันขาวที่ตำบลกกสะทอนของด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะ
คิดดูสิเก้าคนอะ กินเห็ดระโงกป่า เขากินเห็ดอะไรอะ
ก็เลยต้องมารักษาตัวที่โรงพยาบาลแบบนี้คุณผู้ชมคือคืนก่อนไปหาเห็ดป่ากันมา
แล้วเริ่มมีอาการกลางดึกเวียนหัวแล้วก็อาเจียนออกมาท้องร่วงอย่างแรงเลยค่ะ
ที่นอนอยู่เนี่ยนะคือเป็นคนที่ได้รับบาดเจ็บคือจากการกินเห็ดป่านี่นี่นี่
สีมันสวยเห็นไหม เฮ้ยกินได้เหรอแบบเนี้ย ก็ไม่รู้ไงก็กินเข้าไป
แล้วทำให้มีคนเสียชีวิตคือคุณป้าฟองคำปิ่งค่ะญาติเนี่ยก็นำร่างไปประกอบพิธีตามศาสนา
เมื่อกี้ที่บอกว่าเก้าคนกินแล้วมีอาการใช่ไหมแปดคนเนี่ยอาการสาหัส
ซึ่งตอนนี้ค่ะคือในจำนวน แปด คนที่ยังมีอาการอยู่เนี่ยนะสาหัสหนึ่งอีกเจ็ดคนเนี่ยต้องรอดูอาการอย่างใกล้ชิดค่ะ
ทีนี้ทางด้านสาธารณสุขจังหวัดเลยก็เลยเตือนนะว่าตอนนี้เข้าสู่หน้าฝนแล้วเห็ดมันจะขึ้นตามป่าตามเขาไง
แล้วมันอาจจะเป็นเห็ดที่มีพิษได้อย่างเห็ดนี่ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะเห็ดป่าในกลุ่มระโงกอะ
เห็ดระโงกป่ามีพิษมันเรียกตามภาษาท้องถิ่นแต่ละภาคนี้เรียกไม่เหมือนกันนะอย่างแบบอีสานจะเรียกเห็ดระโงกหินเห็ดระโงกหรือว่าเห็ดระโงกตีนตันเห็ดไข่อะไรพวกนี้ค่ะ
รูปร่างเนี่ยมันจะเหมือนกับเห็ดที่แบบกินได้เลยมองเผินคิดว่าเฮ้ยเนี่ยกินได้แหละรูปร่างแบบนี้คล้ายไข่ห่านอะแต่ว่าพิษมันแรงมากนะ
ถึงตายได้อย่างที่บอกไง
ชาวบ้านเก้าคนกินไปแล้วมีอาการหนึ่งคนเสียชีวิตแล้วนะคะ
ระวังกันด้วยนะเรามาเตือนกันจะเข้าสู่หน้าฝนแล้ว

พรุ่งนี้ ยี่สิบสอง อืมนี่ อืม